ที่เพชรบุรีอุกอาจจริงมีผู้ชายคนหนึ่ง
ออกมาจากคุกได้ห้าวัน

ย่ำยีเมียของเพื่อน

พ้นคุกออกมาไม่กี่วันโดนยิงตาย

ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวคนร้าย

สภาพคือนอนคุดคู้ตะแคงอยู่ในร่องน้ำ
ตรงจุดนี้ตำรวจสพท่าไม้รวก

ในพื้นที่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายาง
จังหวัดเพชรชบุรีเมื่อช่วงเช้านี้ครับ
เชือกเอาไว้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ

นอนตายอยู่ใกล้กันกับคนต้นไม้

พันขาด้วยนะฮะเป็นตะข่ายที่ชาวบ้าน

ไปพันติดอยู่ที่ขานอนตะแคง

ใส่กางเกงยีนสีดำขาสั้นตัวเดียวครับ

ที่หน้าผากข้างขวาทะลุขมับขวาหนึ่งนัด

ต้นคอข้างขวาอีกหนึ่งนัด

ของตะข่ายที่อยู่ริมรั้วบ้านของเธอ
เพราะว่าจุดที่ไปเจอศพเนี่ย

ไม่ใกล้ไม่ไกลครับเธอเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อคืนตอนประมาณสองทุ่ม

จากถนนหน้าบ้านเนี่ยสามนัด

ได้ยินเสียงปืนดังอีกจากข้างบ้าน

บอกกลัวมากไม่กล้าออกไปดู

รอจนกระทั่งรุ่งเช้าต้องตื่น

ไปเจอร่างนายชาลีคนตายเนี่ย

ตกใจมากก็เลยรีบไปบอกผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ตายเพิ่งออกมาจากคุกได้ห้าวัน

ส่วนใครเป็นคนยิงใครคือคนก่อเหตุ

เออเอาแฟนเขาใช้ไปหยิบอะไรไม่รู้แล้วทีนี้
พอเดินไปตรงนั้นเราเห็นขาคนก็เรียกแฟนไป

ตกกระใจก็ไม่ได้เดินเข้าไป
แล้วตอนที่ได้ยินเสียงปืนนี่ตอนไหนครับ กี่โมง สองทุ่มแต่ก็ไม่ได้ออกมาดู ตอนกลางคืน สองทุ่มแล้วอะ ไม่ได้ออกมาใครจะกล้าออกก็กลัว มันยิ ตายดิ สอง ทุ่มป้า สองทุ่มป้าได้ยินเสียงปืนแล้วแล้วแล้วกี่โมงป้ามาดูสแลน
ขณะที่ตำรวจสภท่าไม้รั่วครับให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุ
เนี่ยนายชาลีไปช่วยซ่อมระบบไฟฟ้าให้กับเพื่อนบ้านหลังหนึ่ง
หลังจากนั้นก็กลับบ้านตอนประมาณทุ่มครึ่ง ห่างจากบ้านของคน
ที่ให้มาช่วยซ่อมไฟเนี่ยประมาณสักห้าสิบเมตร แล้วปรากฏว่าไปเจอ
กระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่ด้วยครับตำรวจสันนิษฐานว่าตรงนั้นแหละ
ที่เจอกระสุนเก้ามมตกอยู่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่
คนร้ายเริ่มก่อเหตุสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนรู้จักกัน
กับผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วเห็นนายชาลีเดินอยู่คง
ทะเลาะกัน จังหวะที่ชักปืนขึ้นมาแล้วขึ้นลำกระสุนเลยร่วงตก
ตรงนั้นหนึ่งหนึ่งนัดก่อน แล้วมีการยื้อแย่งกันในสวนมะละกอเพราะ อืม
อะไรรองเท้านายชาลีเนี่ยหลุดอยู่ตรงนั้น แล้วคงพยายามวิ่งหนี
ตายอะหลังจากแย่งปืนแล้วคงไม่สำเร็จก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
รองเท้านายชาลีที่ตกอยู่ข้างหนึ่งตรงนี้ครับ วิ่งไป แต่ก็ถูก
ไล่หลังมาด้วยนะเพราะว่าเสียงปืนที่ชาวบ้านได้ยินสามนัด
ตอนแรก บวกกับอีกสองนัดตามหลังมา แล้วก็ไปเจอพวกปลอกกระสุนที่ อืม
ตกอยู่อีกคงจะถูกยิงไล่หลังจังหวะที่นายชาลีกำลังวิ่ง
สุดแรงเกิดเพื่อหนีตาย ไปสะดุดกับตาข่ายที่ชาวบ้านเขากั้น
กันสัตว์เลี้ยงเอาไว้แล้วตกล้มลงไปในคูนี้หรือเปล่าคนร้าย
พอตามมาทันก็เลยกระหน่ำยิง ตำรวจคาดการณ์แบบนี้และปมเหตุ
ล่ะทำไมต้องรัวยิงขนาดนั้นด้วยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นปม
แค้นส่วนตัวครับ นายชาลีเนี่ยเคยมีพฤติกรรมชอบลักเล็กขโมย
น้อยและยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเคยถูกจับดำเนินคดีฐาน
บุกรุกแล้วก็คดีข่มขืนกระทำชำราวเมียของเพื่อนในพื้นที่
ตำบลเดียวกันนั่นแหละฮะ ศาลพิพากษาจำคุกปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติด
คุกประมาณสองปีพ้นโทษออกมาเมื่อสิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานี้
เองครับ ผ่านมา ห้า วันโดนยิงตาย คุณมะเหมี่ยวสุชาดานักข่าว ค่ะ
ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ ก็ไปตรวจสอบ นี่ฮะจุดนี้ อยู่
ตรงข้ามกับบ้านของผู้ตายไปเจอว่ายังมีกองเลือดอยู่ใน
ร่องน้ำแล้วก็ร่องรอยที่ผู้ตายเขาวิ่งหนีมาแล้วก็สะดุด
ตาข่ายล้ม ก็คือจุดที่พบศพร่องน้ำบริเวณนี้ครับที่กล้อง
จับภาพลงมา เราต้องย้อมสีบ้างนะเพราะว่ายังมีคราบเลือด
อะไรอยู่ถามเจ้าของบ้านยืนยันว่าได้ยินเสียงปืนประมาณ
ทุ่มไม่มีใครกล้าออกมาดูหรอกทุกคนกลัวไปหมด อยู่ในพื้น
ที่เปลี่ยวด้วยครับ ในขณะที่ชาวบ้านคนอื่นๆ เขาสงสัย สงสัย
คนคนหนึ่ง ชื่อในต้อม ทำไมต้องสงสัยในต้อม เพราะ ค่ะ อ่า ค่ะนั่นสิคะ
ในต้อมเคยมีปัญหากันมาก่อนกับผู้ตาย แล้วอยู่ในร้านชำใกล้ อืม
กับจุดเกิดเหตุ คุณมะเหมี่ยวก็เลยไปถามแม่ของในต้อมหน่อย แม่
ยืนยันเลยว่าลูกชายแม่ไม่เกี่ยวข้องเพราะลูกชายแม่ไปเฝ้า
เมียที่ถูกรถชนนอนอยู่ที่โรงพยาบาล คุณแม่ก็ชี้แจงแบบนี้ แม่ ค่ะ
ยอมรับครับว่าลูกชายเคยทะเลาะกันจริงกับผู้ตายนายชาลีหรือ
ในหลิมเนี่ยเพราะเขามาขโมยหินเจียของลูกชายแล้วก็ตี
หัวลูกชายแม่จนแตกแล้วปลาระเบิดปิงปองใส่อีกต่างหาก แต่
สุดท้าย ในหลิมหรือนายชาลีกลับไปแจ้งตำรวจจับลูกชายหาว่า
ไปไล่ยิงเขาแต่เรื่องนี้มันจบไปตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วนะ
ไม่เชื่อว่าลูกชายจะเป็นคนก่อเหตุครับนี่คือความมั่นใจและ

ที่เรื่องที่ว่า ไม่ใช่หรอก ลูกเราไม่ได้ใจใจดำถึงขนาด
เก่งเก่งทรงเดชแต่พอถึงเวลาพวกตีกับตาย จริง
ไอ้เจ้าต้อมเราที่ว่าเขากล่าวหานี้นะพอถึงเวลาจริง
พวกตีเกือบตาย ก็ดู ทั้งทั้งที่เขาตีลูกเราหัวแตกแล้วเขา
วิ่งมาจุดลูกบอลเขายังบอกว่าลูกเรายิงอะอะดูดูแล้วก็อยู่
มาเนี่ยถ้าคิดว่าจะแก้แค้นพี่มันอยู่ทั้งคนทำไมถึงไม่แก้
ต้องสงสัยที่ชาวบ้านเขาก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าแต่แม่ชี้แจงแบบนี้
ส่วนอีกหนึ่งคนครับเป็นเพื่อนของผู้ตาย
แล้วเพื่อนคนนี้เขามีแผลในใจเพราะว่าอะไร
ผู้ตายเคยข่มขืนเมียของเพื่อนคนนี้แหละ

จนกระทั่งทำให้ผู้ตายต้องติดคุกกับพ่อมาข่มขืน เพื่อน ค่ะ
มาข่มขืนเมียของเพื่อนเนี่ยก็คือเพื่อนคนนี้ที่เราได้ไปคุยนะฮะคุณ
เหมียวไปคุยไปสัมภาษณ์มาเพราะตำรวจก็เชิญตัวไปสอบปากคำด้วย
เขายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการตายของนายชาลีหรือว่าในหลิม
แม้ว่าที่ผ่านมาจะถูกหักหานน้ำใจ มาย่ำยีเมียรักเขา
แต่อโหสิกรรมกันไปแล้วสี่วันก่อน
ผู้ตายพ้นโทษออกมาจากคุกก็มาขอโทษเขาก็ยกโทษให้ไปแล้ว
ดังนั้นใครที่พุ่งเป้ามาคิดว่าเขาคงจะยังแค้นในใจ
แล้วก็จะมาเอาคืนมาแก้แค้นเนี่ยไม่ใช่
ใครจะยิงเนี่ยเขาไม่รู้เพราะผู้ตายมีโจทย์เยอะครับ
ตอนนี้ก็ โอโหสิ ถามว่าแค้นไหมก็ยังแค้นแหละแต่ว่าก็อโหสิกรรมให้ ก็ยังมีอยู่นิดๆ แล้วอย่างคนที่อยู่บ้านแถวๆนั้นอะที่ชื่อต้อมอะไรน่ะมันจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะก่อเหตุ ตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือน
กัน ก็ตั้งแต่ที่เราเป็นเพื่อนกับหลินเนี่ย
คือเขาได้เล่าหรือว่ามีปัญหากับคนที่ชื่อต้อมแล้วมาบอกเราไหม
ไม่บอกครับเขาไม่เคยพูดอะไร

แล้วนั่นเขามีเขาก็มีโจทย์มีอริคู่อริเยอะ

ใช่ครับ ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการเชิญตัวในต้อม

มาให้ปากคำเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย
ต้อมเขาหายออกไปจากพื้นที่

ซึ่งถูกรถชนที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ตำรวจได้ข้อมูลว่าในต้อมเนี่ย

ไปบ้านแฟนที่ชะอำ

เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงเพิ่มเติม